พอกำลังจะเคาะปุ๊บแกได้กลิ่นเหม็นเน่าเนี่ยเหม็นศพเนี่ยลอยมาเลย ซึ่งสิ่งที่แกเห็นเนี่ยก็คือ ผู้หญิงเนี่ย ยืนอยู่หน้าประตูบ้านลุงศักดิ์ ผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆเหมือนจะเดินนะครับแล้วก็ ใครก็ไม่รู้

หลังจากพูดเสร็จอย่างนั้นก็ได้ยินเสียงแบบก๊อกแก๊กอยู่ข้างหลังนะครับ

ศพป้าแก้วแกผูกคอตายอยู่ตรงต้นไม้ครับ

ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุของเรากันเป็นประจำเหมือนเช่นเคยครับ
ทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง

ล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ

และในค่ำคืนวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าเขาและผมตื่นเต้นพอๆกันครับเพราะว่าไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อนแต่ฉายาของเขาไม่ได้มาเพราะโชคช่วยและนี่คือคุณอาร์มจอมหักมุมฮะสวัสดีครับคุณอาร์มครับ อ่านะครับคืนนี้เป็นธีมลึกลับคุณผู้ชม นะครับอาจจะเห็นหน้าคุณอาร์มไม่ชัดสักเท่าไหร่วันนี้มาพร้อมกับเรื่องที่ สวัสดีครับพี่แจ๊คครับผม
ชื่อว่าคำกล่าวอ้าง

เป็นประสบการณ์ของคุณลุงที่สนิทกันกับผมเนี่ยครับ

ว่าวันนั้นได้มีโอกาสได้ไปนั่งคุยกับแกและแกเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟัง
ผมก็เลยเก็บมาว่าเออเรื่องนี้มันน่าสนใจอยู่นะครับ
ก็เรื่องมันจะมีประมาณว่าลุงคนนี้ก็ชื่อลุงนิดนะครับ
ลุงนิดเนี่ยจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งชื่อว่าลุงศักดิ์นะครับ
สองคนเนี่ยเขาสนิทกันมาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ
ตัวของลุงศักดิ์เนี่ยครับ
เขาเป็นคนที่ทำมาหากินนะครับ
เป็นคนที่ขยันหนักเบาอะไรแกทำหมดเลยทุกอย่างนะครับ
แล้วก็พยายามสร้างเนื้อสร้างตัวครับ
จนแกสามารถเปิดสมัยก่อนเขาเรียกว่าร้านโชว์หวยประมาณนั้น
ก็มีเงินมีทองขึ้นมาเรื่อย
แต่เนื่องจากว่าโดยนิสัยส่วนตัวของตัวของลุงศักดิ์เนี่ย

มีเพื่อนมีฝูงเนี่ยไม่ว่าจะมาขอความช่วยเหลืออะไรก็แล้วแต่

ญาติพี่น้องแบบว่าขอความช่วยเหลือนิดนึง
ขอให้พูดคำเดียวลุงศักดิ์ช่วยหมดทุกอย่าง
ช่วยจนถึงขนาดว่านานไปนานไปเนี่ย
ตัวแกเองก็ชักเริ่มมีความขัดสนในเรื่องการใช้เงินบ้างแล้ว

ตัวเองมีร้านก็จริงแต่ว่าแกก็คงลืมนึกไปว่า
จริงเงินมันก็ต้องใช้หมุนเวียนอยู่ภายในร้านนะครับ
ช่วยจนถึงขั้นแบบว่ามันเกิดการช็อตเงินแกไม่พอที่จะบริหารร้านร้านนั้น
ก็เลยต้องปิดร้านลง

ส่วนตัวแกเนี่ยก็ออกไปทำงาน

ก็เหมือนเดิมเหมือนจากเริ่มต้นที่แกทำมา
แต่เนื่องจากที่ผมบอกไปว่าลุงศักดิ์เนี่ยแกเป็นคนขยัน
เอาหมดทุกอย่างงานแกทำหมดทุกอย่าง

ก็เริ่มกลับมาเปิดร้านใหม่อีกรอบหนึ่ง

กลับมาสร้างตัวของแกได้อีกรอบหนึ่งนะครับ

แต่หลังจากที่ไปเริ่มสร้างตัวอีกรอบ

มุมมองของการมองคนทั่วไปอะครับ

เพราะว่าแกก็เหมือนโดนหลอกมาอะไรมาบ้าง

ก็ได้ไปเจอเจอกับตัวของป้าแก้ว
ป้าแก้วเป็นผู้หญิงที่หน้าตาค่อนข้างดีนะครับ
แต่ว่าแกฐานะไม่ดี
เป็นคนที่ไม่ได้มีพ่อแม่แกอยู่กับยายแกสองคน

เป็นคนที่ทำมาหากินเหมือนกันนะครับ

ซึ่งตรงนี้มันไปถูกใจของตัวลุงศักดิ์ครับ
ลุงศักดิ์แกชอบคนแบบนี้อยู่แล้วนะครับ
ก็คิดว่าถ้าได้ผู้หญิงคนนี้มาเป็นคู่ชีวิตนะครับ
ก็อาจจะไม่มีการมาหลอกเรื่องเงินเรื่องอะไรของแก
สองคนนี้ก็ลงเอยกันได้ด้วยดีนะครับ
ได้อยู่ด้วยกันได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะครับ
ตัวของป้าแก้วเนี่ย

ก็เริ่มแบบเปลี่ยนตัวเองไป
เริ่มมีการแต่งตัวมากกว่าเดิมนะครับ
เพื่อว่าให้แบบดูดีขึ้น

ตัวลุงศักดิ์แกก็ทำงานของแกไปเรื่อยนะครับผม

ลูกค้าคนนี้เข้ามาซื้อของบ่อย
บ่อยกันจนขนาดที่แบบว่าเริ่มสนิทกัน
เริ่มจะได้มีการพูดคุยกันมากขึ้น
มากกว่าคำว่าลูกค้าพ่อค้าทั่วไปนะครับ
ก็เริ่มทำความรู้จักกันมากขึ้น

แต่ว่าเขามาอยู่ที่จังหวัดนี้นานแล้ว
ที่ที่เขาอยู่เนี่ยเขาอาศัยขอเป็นพื้นที่ของของวัดนะครับ
ท้ายวัดเนี่ยเพื่อไปปลูกโรงของแกอยู่
อาชีพของแกก็คือจะไปตลาดนะครับ

ผักเข็นของตามตลาดสดนะครับ

ที่เป็นคนขยันและทำมาหากินอยู่พอสมควร

ว่าตัวลุงใหญ่แกขยันทำมาหากิน

อ่าตัวลุงใหญ่เนี่ยทำงานอะไร

แกเนี่ยไปรับเข็นผักอยู่ในตลาด
รับจ้างอะไรก็ได้ที่เขาจะใช้งานเนี่ย

ไม่ต้องไปเข็นผงเข็นผักอะไรหรอกนะครับ

เพราะว่าตัวของลุงศักดิ์เองเนี่ย
บอกเลยว่าร้านตอนนั้นมันเริ่มใหญ่ขึ้น

ตัวแฟนแกกับตัวแกเองแกทำไม่ไหว

ก็สรุปว่าลงเอยว่าได้ตัวลุงใหญ่ก็มาช่วย

ร้านกิจการก็เริ่มดีขึ้น
เริ่มขยายใหญ่ขึ้นนะครับ

มีของขายแบบไม่ขาดมือเลยครับ
มันก็เป็นธรรมดาครับจากคนที่แบบว่า
เคยมีร้านธรรมดาแล้วมันใหญ่โตนะครับ
มันมีคนที่แบบเออโอเคยินดีด้วยนะ

ก็เลยมีคำพูดที่เขาพูดกันนะตอนนั้นว่า

เพราะว่าเขาทำงานกันสามคนผัวเมีย

ลุงใหญ่เนี่ยมาเป็นสามีอีกคนนึงของป้าแก้ว

ซึ่งตัวลุงนิดเนี่ยเขาได้ยินมาอย่างนั้นเนี่ย

ใช่ครับคิดว่าลุงศักดิ์ก็คงไม่คิดมากหรอก
แต่นานไปนานไปเนี่ยมันชักเริ่มไม่ค่อยสนุกแล้ว
เริ่มพูดกันไปเรื่อยร้านจากที่แบบร้านลุงศักดิ์ก็เรียกร้านสามผัวเมีย

จนมีอยู่วันหนึ่งนะครับผม
มีข่าวเข้าหูลุงนิดมาว่า

ร้านมันก็ยังคงยุ่งยังวุ่นวายอยู่
แต่เพราะเอิญว่าวันนั้นนะครับ

ตัวลุงนิดเองแกก็รู้สึกว่าแปลกใจเพราะว่า
ร้านมันวุ่นขนาดนี้ธรรมดาลุงศักดิ์แกไม่ออกไปไหนหรอก
จะอยู่ร้านนี้อยู่ทุกวันนะครับผม
มาหาที่บ้านก็ได้มีโอกาสทักทายกันตามปกติ
พูดจาถามสารทุกข์สุขดิบกันตามปกติ

เรื่องที่ชาวบ้านเขาพูดกันเนี่ยมันจริงไหม

กลัวว่ามันจะเสียบรรยากาศในการเจอเพื่อนแกนะครับ

แล้วที่ร้านคนที่ช่วยงานที่ร้านเป็นยังไงบ้าง

ครับ อ่าแล้วก็แก้วท้องเนี่ย

สีหน้าของลุงศักดิ์ก็เปลี่ยนเลย
คือมีความกังวลอยู่ในทีอะครับ
ซึ่งตัวของลุงนิดเนี่ยก็เริ่มจะรู้แล้วแหละว่า
อืมมันไม่น่าจะเป็นแค่คำพูดกันเล่นแล้วล่ะ

มันก็ปกติก็ไม่ค่อยจะแพ้ท้องไม่อะไรหรอก

หลังจากนั้นก็ต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไป

ระยะเวลาไปประมาณวันสองวันเริ่มมีข่าว
เข้าหูตัวของลุงนิดว่า
ลุงใหญ่เนี่ยทะเลาะกันกับลุงศักดิ์แบบหนักหนาเลย

ลุงใหญ่เนี่ยต้องออกจากร้าน

แต่ตัวของลุงศักดิ์ไม่ฟังอะไรแล้ว
ตัวลุงใหญ่เนี่ยก็เลยต้องออกจากร้านไป

ช่วงระยะเวลานั้นเนี่ยชาวบ้านเนี่ย
เวลาที่ลุงใหญ่เข้าไปซื้อของในตลาด
หรือเข้าไปทำงานหรือไปของานทำในตลาด
มันมีสายตาที่มันไม่เหมือนเดิมแล้วครับ
ชาวบ้านเขามองลุงใหญ่เหมือนกับคนที่แบบว่า
ไปเป็นชู้กับตาศักดิ์อะ

ใช่ทำให้ต้องทะเลาะกันแล้วต้องออกมาเข็นผักอยู่เนี่ย

ส่วนตัวของลุงใหญ่เนี่ยอย่างที่ผมบอกไป

ไปหาลุงศักดิ์ที่บ้านเลยนะตัวลุงใหญ่ครับ

ใช่ครับต่างคนต่างอยู่ไป

จากที่แบบว่าระแวงแฟนอะไรแฟนเนี่ยก็เริ่มเริ่มดีขึ้น
ลุงนิดแกบอกว่าอาจจะเป็นเพราะหนึ่งเห็นหน้าเด็ก

แต่ความสุขนั้นมันมีได้ไม่นาน
มันมีอยู่วันหนึ่งลุงนิดเล่าให้ฟังว่า
ลุงศักดิ์มาหาที่บ้านมาหาที่บ้านแบบเมาเข้ามาเลย
ทั้งที่ตัวลุงศักดิ์เนี่ยแกไม่ใช่คนดื่มอะไรเยอะแยะเลยนะ
เมาเข้ามาแล้วก็มาปรึกษากับตัวของลุงนิดเข้ามาหาลุงนิด
ลุงนี่แกถามว่าเออมึงเป็นอะไรเนี่ย

แกก็พูดมาคำหนึ่งว่ามันมีความทุกข์อยู่ในใจ
ทุกวันนี้บ้านมันไม่ใช่บ้านแล้วครับเพราะว่าจริงจริงแล้วอะ
กูเลี้ยงทั้งเมียและลูกของมันเนี่ยแค่นี้มันยังไม่พอใจกันอีกเหรอ

คือตัวของลุงศักดิ์เนี่ยปักใจแล้วแหละว่า
ลูกเด็กในท้องเป็นลูกลุงใหญ่ใช่แล้วที่สำคัญคือ
หลังจากที่ป้าแก้วเนี่ยแกคลอดน้องออกมาเนี่ย
กลางคืนเนี่ยบางคืนนะครับ

ป้าแก้วออกจากบ้านออกไปข้างนอก

จนคนแถวนั้นเนี่ยเขาร่ำลือแล้วแหละว่า

ซึ่งตัวลุงนิดเนี่ยพอได้ยินว่า
ตัวของลุงศักดิ์เนี่ยแกมาระบายความในใจว่า
ลูกของมันเมียของมันกูก็ต้องเลี้ยงดูเนี่ย
นิดแกก็เลยพูดว่ามึงก็พยายามใจเย็นอย่าไปคิดอย่างนั้น
อาจจะไม่ใช่อย่างที่มึงคิดก็ได้นะครับ
ลุงศักดิ์แกก็โผงผางขึ้นมาเลยแบบโมโหครับ
แบบว่าขนาดว่ามึงเนี่ยยังไม่เชื่ออีกเลย
มึงเป็นเพื่อนกูอะ กูมาเล่าเรื่องเล่าเรื่องมาปรับทุกข์กับมึง มึงไม่เชื่อกูใช่ ใช่ครับ

เพราะว่ากูเองเนี่ยไปเห็นกับตามาแล้ว
มันไปที่บ้านของไอ้ใหญ่จริง

เพราะว่าจริงแล้วเป็นเพื่อนเขาก็จริงแต่มันเป็นเรื่องของผัวเมียครับ

ก็ได้แต่ปลอบใจกันไปนะครับ
คืนนั้นเนี่ยก็เลยต้องแยกย้ายกันกลับไป
เรื่องผ่านไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ
หลังจากที่ลุงศักดิ์แกกลับบ้านไปแล้วเนี่ยครับ
ชาวบ้านเริ่มมีข่าวแปลกประหลาดเกิดขึ้น
ว่า ประมาณช่วงกลางค่ำกลางคืนเนี่ย
มักจะได้ยินหมาหอนอยู่แถวบ้านของลุงศักดิ์
แล้ววันดีคืนดีจะมีคนเห็นผู้หญิงเนี่ยเดินมา

เดินมาแล้วมาหยุดอยู่ที่หน้าบ้านลุงศักดิ์

ซึ่งบางคนที่ผ่านไปผ่านมาจะได้ยินเสียงคนร้องโวยวายอยู่ในบ้าน

บางทีก็ได้ยินเสียงผู้หญิงแบบกรีดร้องอยู่ในนั้นบ้าง

แล้วก็ตัวของลุงศักดิ์เองเนี่ย

แห้งลงเหมือนคนลักษณะไม่มีแรง
เขาลือกันว่าเหมือนตัวลุงศักดิ์แกโดนของ

ก็หาเวลาหาวันว่าง

ไอ้เสียงที่คนล่ำลือกันมันจะเป็นอย่างนั้นเลยจริงเหรอ

คือตกใจมากอะครับ ครับ

ใช่คือดำแทบจะเหลือแต่กระดูกเลยคือแบบ
ลักษณะเหมือนกับนอนติดเตียงเลย
แล้วก็พูดจาเพ้อเจอร์ไปเรื่อยเปื่อยเลย

ไอ้ศักดิ์มึงเป็นยังไงนี่กูมาหามึงเป็นยังไงบ้างเนี่ย

หรือไอ้คำที่ชาวบ้านเขาพูดมันเป็นเรื่องจริง
แต่แกก็หันมองหาพวกป้าแก้วอยู่ไหนนะครับ

ก็เห็นว่าอ๋อป้าแก้วก็แต่งตัวสวย
เดินไปเดินมาอุ้มลูกไปอุ้มลูกมาอะไรประมาณนี้

หน้าตาของป้าแก้วเนี่ยเหมือนคนไร้อารมณ์มาก
ไม่สนใจเลยว่าแฟนตัวเองจะเป็นอะไร

นิดแกก็เลยถามว่าแก้วพาศักดิ์มันไปหาหมอบ้างหรือยัง
ซึ่งตัวป้าแก้วเขาบอกว่า
ก็ไปหามาแล้วหมอเขาก็ไม่รู้ให้ทำยังไง

วันนั้นเนี่ยลุงนิดก็อยู่อยู่ดูแลเพื่อนไป
พยายามจะดูแลเพื่อนไปเพราะว่า

เวลามันผ่านไปประมาณเกือบทุ่มทุ่มกว่านะครับ

พี่พี่นิดกลับบ้านเถอะเดี๋ยวฉันจะปิดร้านแล้ว
ตัวลุงนิดก็บอกว่ามันยังไม่ดึกนะ

ตัวแกก็บอกก็ปิดเวลานี้แหละธรรมดาก็อยากจะปิดเวลานี้แหละ

เขาก็จับมือเพื่อนเขานะครับจับมือเพื่อนก็จะล่ำลากันนะครับ
แก้วเขาก็เดินไปเก็บนู่นเก็บนี่อะไร
ก่อนที่เขาจะกลับนะครับ ตัวของลุงศักดิ์เนี่ยมีคำพูดคำพูดหนึ่งพูดมากับตัวลุงนิดว่า อืม
ไอ้นิด มึงเตรียมทำบุญให้กูด้วยนะ แล้วก็เหมือนกับว่าน้ำตาเริ่มไหลอะครับ

ใช่มึงทำบุญให้กูด้วยซึ่งตัวของลุงนิดเนี่ยแบบใจหายวูบเลยครับ
ทำไมเพื่อนถึงพูดอย่างนี้แต่ก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าคิดมากเดี๋ยวไว้เดี๋ยว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้กูมาหาใหม่นะครับสรุปแล้วตัวลุงนิดเนี่ยก็ออกจากบ้านไป
เพื่อที่จะกลับบ้านแต่แกไม่กลับ แกไปแอบดูแกอยากรู้ว่าถ้าร้านปิดเนี่ย อืม
ตัวของป้าแก้วเนี่ยจะไปไหนอีกไหมเพราะสภาพของตัวลุงศักดิ์เนี่ยแทบรับไม่ได้แล้วครับ
สรุปแกก็ไปแอบดู เห็นอีกสักพักก็ปิดร้าน แล้วก็จริงครับ ป้าแก้วออกไปอีกจริง
ออกจากบ้าน ใช่ตัวลุงนิดก็เหมือนกับว่า ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ในเมื่อเมียลูกเมียไม่ดูแล เอาลูกไปด้วย ทิ้งผัวให้นอนอยู่บ้านแค่คนเดียวเขาเป็นเพื่อนแค่คนเดียวนะตอนนั้น
แล้วเหมือนกับว่าได้ยินคำสั่งเสียมาไม่นานนี้ ขอเข้าไปดูเพื่อนดีกว่าไปดูแลเพื่อนแทนดีกว่า
แกก็เดินเข้าไปหลังจากที่ป้าแก้วหายไปแล้วนะครับพอไปถึงเนี่ยแกก็ไปเคาะประตูเรียก
ศักดิ์เอ้ยศักดิ์เอ้ยกูนิดเองเปิดประตูให้หน่อยก็พูดประมาณนี้ครับ ก็ไม่มีเสียงตอบ
อีกสักพักก็เคาะอีกสักสัก สักได้ยินไหมกูนิดเองนะครับ มีเสียงที่ตอบสวนในนั้นกลับมาว่า
มันกำลังจะมาแล้ว มันกำลังจะมาแล้วเฮ้ยมันกำลังจะมาแล้วช่วยกูที
มันกำลังจะมาแล้วพอพูดเสร็จคำนั้นปั๊บหมาหอนกันละงมเลยฮะ
หมาหอนกันแถวนั้นหอนกันละงมเลยครับตัวของ ลุงนิดเนี่ยแกก็หยุด
แกก็หยุดนิ่งอะครับแล้วแกก็ไปนึกถึงคำที่ชาวบ้านเขาพูดกันว่า
มักจะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาอยู่ที่หน้าบ้านลุงศักดิ์
นะครับแล้วหายเข้าไปในนั้นเลยครับแกก็มันอาจจะหมาหอมมันอาจจะแบบ
บังเอิญก็ได้ใจดีสู้เสืออยู่อีกสักหน่อยดีกว่าก็
เงื้อมือว่าจะเคาะเรียกเพื่อนอีกว่าให้เปิดประตูกูเนี่ยนะ
ถ้ามึงมีอะไรช่วยให้เปิดประตูพอกำลังจะเคาะปุ๊บ
แกได้กลิ่นเหม็นเน่าเนี่ยเหม็นศพเนี่ยลอยมาเลย
มันมีกลิ่นเนี่ยลอยเข้ามาก่อนโชยเข้ามาก่อนครับ
แล้วมันมีความเย็นนะครับความเย็นเนี่ยเป็นแบบเย็นยะเยือกเลยครับ
ผ่านมาตั้งแต่ด้านขวาเนี่ยค่อยผ่านไปถึงด้านซ้าย
พอผ่านมาปั๊บแกก็หันตามไปมองไง
ซึ่งสิ่งที่แกเห็นเนี่ยก็คือผู้หญิงเนี่ยยืนอยู่หน้าประตูบ้านลุงศักดิ
ใครก็ไม่รู้ ใช่ครับ ตัวซีดนุ่งผ้าถุง
แล้วก็ใส่เสื้อคอกระเช้าแต่ลักษณะเหมือนยังไม่แก่ครับ
สาวสาวอยู่ยืนอยู่หน้าบ้านลุงศักดิ์แต่หันหน้ามองตัวของลุงนิดอยู่
ครับลุงนิดบอกว่าไม่รู้จะทำยังไงถูกเลย
คือตอนนั้นแกมองแกได้แต่จ้องมองเหมือนเหมือน
เหมือนมันชะงักอะครับทำอะไรไม่ถูก
ผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยเหมือนจะเดินนะครับแล้วก็วูบเข้าไปในบ้านเลย
ทะลุประตู วูบเข้าไปเลย พอเห็นอย่างนั้นเสร็จปุ๊บ
ลุงนิดตะเลิศเลยครับ วิ่งกลับบ้านวิ่งไปกลับไปถึง ครับ
แกก็แบบเข้าบ้านหุมโปงหุมโปงเหมือนลุงนิดเล่าให้ฟังว่า
หลังจากนั้นนะครับหลังจากแกเจอในคืนนั้นแกป่วยเลย
จับไข้ป่วยเลยป่วยไปสามสี่วันเลยประมาณนั้น
จนก่อนวันที่แกจะตื่นคืนนั้นแกฝัน
เล่าให้ฟังว่าแกฝันว่าลุงศักดิ์มาหาแกที่หน้าบ้าน
แล้วพูดด้วยถ้อยคำเดิมว่ามึงทำบุญให้กูด้วยอย่าลืม
ที่เราสัญญากันไว้มึงทำบุญให้กูด้วยหลังจากนั้นเสร็จตอนเช้าตื่นขึ้นมา
นิดนึกอยู่ในใจแล้วว่าเพื่อนไม่รู้ว่าจะรอดไม่รอด
ก็รีบลงไปให้ญาติไปบอกญาติว่าช่วยไปดูไอ้ศักดิ์ที
ว่าตอนนี้ศักดิ์เป็นยังไงบ้าง ญาติเขาก็บอกว่าอ่านิด
ศักดิ์เสียแต่เมื่อวานแล้ว ตัวลุงนิดแกก็บอกว่า อ่า
มันมันเป็นอะไรเสียนะครับพวกญาติของลุงนี้ก็พูดว่า
มันป่วยนั่นแหละแล้วก็เหมือนกับว่าอาจจะเป็นอย่างป่าชาวบ้าน
หรือว่าอย่างที่เรารู้กันมันอาจจะโดนของก็ได้
ก็เลยถามถ่ายกันว่าศพอยู่ที่ไหนนะครับก็ได้รู้ข่าวว่าศพอยู่ที่วัดวัดหนึ่ง
ลุงนิดเนี่ยแกก็เลยไปที่งานศพตอนนั้นแกไปเนี่ยแกไปช่วงประมาณประมาณ
เย็นแล้วมืดแล้วนะครับก็มีการจัดสวดพระอภิษฐรรมแล้ว
เพราะวันแรกวันที่รดน้ำศพแกไม่ได้ไปแกป่วยนะครับ
ในใจแกแกคิดแค่เพียงว่าอยากจะไปลาเพื่อนอยากจะไปจุดทูปลาเพื่อน
และอีกใจหนึ่งก็นึกว่าอยากจะไปถามป้าแก้วว่าใจคอทำด้วยอะไร
ทำไมถึงไม่อยู่ดูแลผัวทำไมถึงได้ปล่อยให้ใครบางคนที่เป็นชู้กันเนี่ย
มาเล่นของใส่อะไรประมาณนี้ พอไปถึงเนี่ยแกก็นั่งฟังฟังศพ
นั่งฟังพระสวดอะไรของแกไปเรื่อยนะครับ ก็จะมีญาติของลุงศักดิ์เนี่ยนั่งอยู่ฝั่งหนึ่ง
ตัวของป้าแก้วก็จะนั่งอยู่อีกที่หนึ่งพอเริ่มว่างเนี่ยตัวของลุงนิดก็เริ่มจะลุกขึ้นไปถามแล้ว
เหมือนกับว่าโอกาสมาแล้วเดี๋ยวไปถามแก้วหน่อยดีกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่แกก็ยังไม่ทันได้ลุกขึ้นไปถาม แกได้ยินเหมือนคนก็เริ่มพูดกันว่า ด่าป้าแก้วอะ ครับ
เหมือนบางคนก็แบบซุบซิบนินทาว่าเนี่ยสาเหตุที่มันทำให้ผัวมันตาย
คือบางคนก็พูดผ่านลอยไปต่อหน้าป้าแก้วเลยเหมือนกับเหมือนกับพูดแบบนินทา
เจตนาให้ได้ยินใช่แต่เจตนาได้ยินลุงนิดบอกว่าพูดเรื่องนี้กันทั้งคืนเลย
แต่ป้าแก้วเหมือนเดิมนิ่งเฉยเหมือนไม่สะทกสถานไม่รู้สึก
ลุงนิดก็เลยก็บอกว่าเออถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันเป็นแบบนี้ ขอยังไม่คุยในคืนนี้แล้วกัน
อย่างที่ผมบอกว่าลุงนิดแกเองแกไม่ค่อยอยากจะไปยุ่งเรื่องครอบครัวหรอก
แต่เนี่ยมันเป็นเรื่องเพื่อนแกไงแกก็อยากจะรู้เรื่องราวทั้งหมดว่าเป็นยังไง
หลังจากนั้นคืนนั้นก็หลังจากเสร็จงานศพก็แยกย้ายกันไปนะครับ
เช้าวันนั้นเนี่ยลุงนิดก็ไปที่วัดอีก เพื่อจะไปช่วยงานนะครับ
พอไปถึงก็เจอญาติเจอญาติของลุงศักดิ์นะครับทำนู่นทำนี่อยู่
ลุงนิดก็เลยได้ถามว่า แก้วอยู่ไหน
ญาติของลุงศักดิ์บอกว่าโหไม่แก้วไม่ได้เจอตั้งแต่เช้าแล้ว
โอเคลุงนิดก็ว่าไม่เจอใช่ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวมาตอนคืน
ลุงนิดเขาก็อยู่ช่วยงานนิดหน่อยแล้วเขาก็กลับไป
ตอนคืนแกก็มาใหม่แกก็มานั่งฟังสวดสักพัก
แล้วก็ถามว่าอ้าวมองไปมองมาแก้วไปไหน
ย่าเขาก็บอกว่าก็มันไปตั้งแต่เช้า

พอลุงนิดได้ยินอย่างนั้นเหมือนแกฟิลขาดเลย

ใช่มึงยังออกไปหากันอีกเหรอ
คืนนั้นลุงนิดตัดสินใจว่าไปบ้านลุงใหญ่เลย
แกไปเลยกะว่าเดี๋ยวได้ไปเจอกับป้าแก้วคงได้คุยกันว่าทำไมถึงทำอะไรอย่างนี้
พอไปถึงที่บ้านของลุงใหญ่เนี่ยบ้านของลุงใหญ่เนี่ย
จะอยู่ในพื้นที่ของวัดแต่มันอยู่ตรงท้ายวัดเลยนะครับเป็นบ้านหลังเล็ก
แกก็ไปตะโกนเรียกแก้วแก้วมาคุยกับพี่หน่อยมาคุยกับพี่พี่มีเรื่องที่จะคุย

แกก็แก้วมาคุยกับพี่หน่อย
พอพูดยังไม่ทันได้ขาดคำแกเห็นป้าแก้ววิ่งหนี
คือเนี่ยตรงนี้หน้าบ้านนะครับส่วนทางนี้มันเป็นทางวิ่งเข้าไปในต้นไม้ได้
เห็นอย่างนั้นปั๊บแกวิ่งตามเลย
ครับ ก็วิ่งตามป้าแก้วเลยวิ่งตามแก้วเอ้ยหยุดเดี๋ยวคุยกับพี่หน่อย
ซึ่งมันมืดอะมันเห็นได้ไม่เยอะอะครับผม
วิ่งวิ่งไปจนมันคลาดกัน หาไม่เจอ
แกก็นึกในใจว่าอะได้หาไม่เจอไม่เป็นไร
แต่แกต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้สองคนนี้ต้องมีความรับผิดชอบอะไรบ้างแล้ว
แกก็เลยพูดโพ่งออกไปตรงนั้นเลยพูดแบบเสียงดังออกไปเลยว่า

หลังจากพูดเสร็จอย่างนั้นก็ได้ยินเสียงแบบก๊อกแก๊กอยู่ข้างหลังนะครับ
ต้นไม้อะฮะแกรู้เลยป้าแก้วแอบตรงนี้แน่ ครับ
แกก็เลยหันฟับไปเลยเห็นฟับมันเป็นต้นไม้ครับ
พอแกเปิดต้นไม้เสร็จปั๊บสิ่งที่เห็นคือศพป้าแก้วแกผูกคอตายอยู่ตรงต้นไม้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

แกมาบอกว่าอ่าวันนี้อยากให้ไปวัดไปทำบุญหน่อย ทำบุญให้ศักดิ์แล้วก็ทำบุญให้แก้วมันหน่อย อืม อืม
ตัวของนิดก็ ไป ไปเดี๋ยวไปด้วยกัน พอไปถึงปั๊บก็ขึ้นไปหาหลวงพ่อครับ
ก็คุยกันไปเรื่อยเปื่อยว่าเดี๋ยวจะทำบุญตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้เนี่ย อืม
หลังจากคุยกันได้สักแป๊บหนึ่งหลวงพ่อเนี่ยแกก็มองอยู่ที่หน้าของลุงนิด
แกก็พูดมาคำหนึ่งว่า โยมหาอะไรอยู่หรือเปล่า
โยมกำลังค้นหาอะไรอยู่เหรอ กำลังวิ่งตามหาอะไรอยู่
ตัวของนี่แกก็เลยแบบพูดสวนไปกับตัวของหลวงพ่อเลย
บอกว่าผมไม่น่าจะหาอะไรแล้วล่ะเพราะว่าบาปกรรมมันรับกันไปหมดแล้วเนี่ย
เหลืออยู่อีกแค่คนคนหนึ่งที่ไม่รู้ว่าตอนนี้มันหายหัวไปไหนตัวของหลวงพ่อเนี่ย
แกก็เลยพูดพูดไปว่าโยมนิดโยมนิดคิดว่าศักดิ์เป็นอะไรตาย
ลุงนิดก็บอกว่าก็เหมือนที่ชาวบ้านเขาพูดกันแล้วครับ ใช่ โดนของ
โดนของตาย หลวงพ่อก็เลยบอกว่าโยมนิดใหญ่เนี่ย
เสียไปก่อนโยมศักดิ์อีกนะ เสียไปก่อนโยมศักดิ์ได้ประมาณสักสองสามวันนะ
ลุงนิดแกก็ถามว่าเป็นอะไรหลวงพ่อแกบอกว่าลักษณะของโยมใหญ่เนี่ยก็คือ
ผอมแห้งเหลือแต่กระดูกลักษณะเหมือนกับว่าผิวเนื้อเนี่ยดำไปหมดเลย เฮ้ย
แล้วทุกค่ำคืนก่อนที่โยมใหญ่จะเสียก็ร้องเออะโวยวายว่ามันมาแล้ว
มันมาแล้ว เฮ้ย แล้วมันหมายความว่าไงอะ
เพราะมันเป็นกรณีเดียวกันเลยสองคนนี้ ลุงศักดิ์ก็เป็นอย่างนี้ก่อนตายอะ
ใช่ครับกรณีเดียวกันเลย ญาติของตัวลุงศักดิ์ก็เลยพูดว่า
ไม่ต้องไปโทษใหญ่มันหรอกเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นเนี่ย
เพราะไอ้ศักดิ์นี่แหละมันหูเบา มันคิดว่าเมียมันมีชู้
มันคิดว่าเมียมันท้องกับตาใหญ่ มันก็เลยไปหาคนเนี่ย
มาทำของใส่ตาใหญ่ ซึ่งพอทำทำไปทำมาเนี่ย
ถามว่ามันได้ผลไหมก็คิดว่าน่าจะจะได้ผลครับ
แก้วรู้เรื่องตั้งแต่วันแรกเลยรู้เรื่องว่าผัวตัวเองเนี่ย
กำลังจะเล่นของใส่กับลุงใหญ่แกก็ห้ามแล้ว
ห้ามแล้วว่าอย่าไปทำอย่างนี้เลยซึ่งฉันก็ได้ยินมาว่า
คนที่ทำของใส่เนี่ยถ้าคุมไม่ดีเนี่ย
ของมันเข้าสู่ตัวเองนะมันอันตรายนะ
แล้วพี่เนี่ยพี่เป็นเหรอพี่ทำเป็นเหรอตัวลุงศักดิ์แกก็แบบ
ไม่รู้แหละไม่สนใจคือแกไม่สนใจแล้วตอนนั้น แต่ว่าอารมณ์ตอนนั้นโกรธ
หน้ามืดตามัว แกก็เลยไปทำของใส่ ตัวของป้าแก้วเนี่ย
แกก็เลยคิดแบบมันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้
ของที่ทำไปมันอาจจะไม่เกิดผลจริงก็ได้นะครับ
แต่ก็นึกสงสัยอยู่ในใจว่าแล้วถ้ามันเกิดขึ้นจริงล่ะ
แกก็เลยได้มีโอกาสแอบไปดู บ้านลุงใหญ่เพิ่งผ่านไปสองสามวัน อืม ครับ
สภาพลุงใหญ่นี่ดูไม่ได้เลยคือเริ่มแย่เริ่มแบบคล้ายเหมือนเริ่มวิตก
แล้วบ้านก็ออกมาเหมือนกับว่าเหมือนกับแกไปแอบดูเหมือนกับว่าเปิดบ้านออกมา
เปิดออกมาสักพักแล้วก็วิ่งเข้าบ้านใหม่อยู่อย่างนั้นไม่รู้ว่าเป็นอะไรเกิดขึ้น ครับ
พอเห็นอย่างนั้นแล้วว่ามันไม่ปกติแล้วป้าแก้วรู้เลยว่า
ผัวตัวเองทำสำเร็จแล้ว ทำของใส่คนสำเร็จแล้ว ครับ
สิ่งที่ทำได้ก็คืออยากจะไปบอกคนอื่นว่าหาทางช่วยลุงใหญ่ที ครับ
ก็มีความคิดอยู่ในหัวว่าแล้วถ้ามันมีคนคนที่เก่งจริง
เขาทำของเก่งจริงมาถอนของออกของนั้นก็ต้องกลับไปใส่ผัวตัวเองอีก
มันก็ต้องวนอีกกลัวตัวเองก็คิดอีกก็กลัวอีกจะทำยังไงดี
จะหาทางไปบอกหลวงพ่อก็ไม่กล้าพูดเพราะกลัวว่า
ชาวบ้านเขารู้ขึ้นมาว่าผัวตัวเองเล่นของไฟ
ก็จะเป็นขี้ปากชาวบ้านอีกคือพูดง่ายว่า
แกหวานอมขมกลืนแกต้องคิดของแกอยู่คนเดียวว่า
จะทำยังไงดีอีกใจก็เป็นห่วงว่า
ลุงใหญ่เนี่ยน่าจะรอดหรือไม่รอดก็ไม่รู้
ใจก็ห่วงว่าผัวอาจจะโดนของกลับมาหรืออาจจะโดนชาวบ้านเขาด่าเขาว่า
ลำบากใจนะน่ะ ใช่แกก็เลยทำได้แค่เพียงว่า
ออกไปทุกคืนหลังจากปิดร้านแอบเอาข้าวไปให้ลุงใหญ่
นั่นคือเหตุผลที่แกออกจากบ้านไปบ้านลุงใหญ่ทุกคืนทุกคืน
พยายามจะเพื่อที่ไปช่วยดูแล คือ
ไม่รู้จะทำยังไงแล้วซึ่งเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ญาติของลุงศักดิ์เองก็รู้นะ อืม
เพราะว่าตัวป้าแก้วไปเล่าให้ญาติเขาฟังหมดเลย ครับ
พยายามหาทางช่วยทีว่าไม่รู้จะทำยังไงดีแล้ว
แต่เหมือนกับว่าเรื่องเวลามันผ่านไปแบบไม่ได้นานมากอะครับ
มันเกิดเหตุขึ้นมาซะก่อนจนผลสุดท้ายแล้ว
ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับก็เลยต้องบอกกับทางหลวงพ่อ
หลวงพ่อครับที่ให้พื้นที่ของลุงใหญ่แกอยู่ว่าช่วยที อืม
ช่วยพยายามกำจัดสิ่งของพวกนี้ออกไปจากตัวลุงใหญ่ที
เพราะไม่อยากให้แฟนแกบาปไปกว่านี้แล้ว อืม
ต่อให้จะมีคนด่าว่าผัวแกหรือว่าจะมีของเนี่ยกลับเข้าไปอยู่ในผัวแกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ก็ถือว่าให้รับกรรมกันซะแค่นี้ให้ตัดกรรมกันซะแค่นี้
แต่มันสายไป ลุงใหญ่เสียก่อน ลุงนิดแกก็เลยพูดว่า อ่าถ้ามันเป็นเช่นนั้นจริงลุงใหญ่เสีย แล้ว ทำไม ป้าแก้วยังคง
ต้องออกจากบ้านไปทุกวัน ตัวญาติของตัวลุงศักดิ์ก็เลยบอกว่า ครับ
แก้วมันมาเล่าให้ฟังที่ต้องออกจากบ้านทุกคืน
เพราะมันมีผู้หญิงเข้ามาในบ้านทุกคืน ที่ออกไปคือไม่ได้ไปทำอะไรคือหนี
หนีครับ หนีหนีเข้าไปไหนรู้ไหมคือหนีเข้าไปที่วัดวัดนั้นแหละ
หลวงพ่อยังบอกเลยว่าที่โยมแก้วไม่อยู่ที่บ้านนะนะโยมแก้วหนีเข้ามาที่นี่แหละ
แล้วหนีไปไหนรู้ไหมหนีไปขอนอนอยู่กับแม่ชีที่กุฎข้างล่างเนี่ย โอ้โห
ถ้าไม่เชื่อลองไปถามแม่ชีดูสิว่าจริงหรือไม่จริงแล้วโยมนิดคิดว่าอาตมา
จะมุสาเหรอ คือสรุปว่าป้าแก้วแกเจอ แกเจอแล้วแกกลัวแกก็หอบลูกเต้าแกหนีอยู่ทุกคืนเลย
แต่ชาวบ้านเขาเห็นเขานึกว่าอ๋อมันไปเล่นชู้กัน ซึ่งหลังจากนั้นได้ไม่นานเนี่ย
อ่าก็อย่างที่รู้กันลุงศักดิ์แกก็เลยเสียเพราะว่าหลังจากที่
หลวงพ่อแกเล่าให้ฟังของทำไปแล้วลุงใหญ่เสียแล้ว
หลังจากนั้นก็ไม่รู้จะไปไหนต่อมันก็กลับเข้ามา คุมไม่ได้ไง
ตัวเองไม่ได้มีความรู้ ในการคุมของพวกนี้รู้จักรู้จักอย่างเดียวคือทำ ใช่ครับ
ใช่เออก็เลยกลับมาเข้าตัวเองกลับมาเข้าตัวเอง
คราวนี้ก็ไม่รู้ที่จะหาทางช่วยเหลืออะไรยังไงได้แล้ว รับกรรมไป รับกรรม
ตัวพ่อแก้วก็พยายามที่แบบคืออย่างที่ผมบอกครับน้ำท่วมปาก
ไปบอกหาหมอดีมาช่วยแก้ของเลย แล้วกรณีนี้กรณีนี้แบบมันเพิ่งเกิดกับลุงใหญ่หรือเปล่า

ศพของลุงใหญ่เนี่ยเนื่องจากว่าแกเป็นคนที่ไม่ใช่คนพื้นที่

ขออาศัยนอนอยู่ที่ท้ายวัดนะครับ
ป้าแก้วเนี่ยก็เป็นธุระจัดการให้
บอกกับหลวงพ่อว่าขอให้เผาศพนี้ไปเงียบเงียบ ครับ
อย่าให้ใครรู้ว่าตัวของลุงใหญ่เนี่ย

เพราะความที่แกต้องเซฟสามีตัวแกเองนะครับ

แต่กลับกลายเป็นว่าวันที่งานศพของสามีแก
กกลับโดนด่าสารพัดไปหมดเลย
นั่นคือตอนที่ลุงนิดได้ยินชาวบ้านเขาด่าป้าแก้ว

ก็เลยเหมือนกับว่าแกรับสภาพตัวเองไม่ได้

ว่าแกทำดีที่สุดแล้วนะครับ
ก็เลยไปผูกคอตายในวันนั้น

คือเรื่องที่น้องอาร์มเล่าให้ฟังเนี่ยครับ

แต่เนี่ยมันคือเรื่องของการเข้าใจผิดกัน

เริ่มจากที่ชาวบ้านที่ไม่รู้อะไรเลย

และที่สำคัญคือคนในครอบครัวเอง
ที่ไม่ฟังความจริง
คือเลือกที่จะเชื่อข่าวลือ

เรื่องนี้มันคือโศกนาฏกรรมเลยนะ

จากที่เป็นคนที่ช่วยเหลือชาวบ้าน
พอโดนคนนู้นคนนี้หลอกเข้าไปเรื่อย

ใช่ก็เลยเหมือนกับว่าสร้างกำแพงให้ตัวเอง

เพื่อไม่ให้ตัวเองต้องรู้สึกเจ็บปวดเจ็บช้ำอะไรอีก
กลายเป็นว่าไม่ฟังใครเลยแล้วก็

คือเขาน่าจะมีประสบการณ์จากการที่โดนหลอกมา
พอทีนี้เนี่ยมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นอีก

ก็กลายเป็นว่าตัวเองเนี่ยไม่ไว้ใจภรรยาตัวเอง
คิดว่าภรรยาตัวเองเนี่ยไปมีชู้แน่

คิดว่าเป็นลูกของลุงใหญ่

กลายเป็นว่าไม่มีทั้งพ่อทั้งแม่เลย

ขอบคุณน้องอาร์มจอมหักมุมมาก
คืนนี้สถานีผีดุของเราเวลาหมดหมดเวลาลงเป็นที่เรียบร้อย
วันนี้ผมน้องอาร์มรวมถึงทีมงานทุกท่านลาไปก่อนครับ
ส่งคุณผู้ฟังทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกกันแล้วกัน
สวัสดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ